เมื่อวานนี้นักเรียนสองคนนะคะจากวิทยาลัยหน้าตสิน
จังหวัดนครปฐมค่ะถูกรถชนที่หน้าวิทยาลัยเลยนะคะ
บาดเจ็บสาหัสตอนนี้โคม่านอนรักษาอาการอยู่ในห้องไอซียูค่ะ
ช่วงที่ตำรวจเรียกไปพูดคุยทั้งคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะคะ
คนที่ขับรถไปชนเขาบอกว่าเอ้าก็นักเรียนทั้งสองคนวิ่งตัดหน้าลูกศิษย์นะคะ
ก็ขออภัยนะคะคุณครูจากวิทยาลัยหน้าตสินก็เลยบอกว่า
กลัวลูกศิษย์จะไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยเอาคลิปจากกล้องหน้ารถมาโพสต์
เรียบร้อย แล้วเห็นว่าน้องเขากำลังข้ามอยู่นะครับ นี่ เต็มเต็มอันนี้

ยังจะบอกว่าเขาตัดหน้าอยู่ไหม
แล้วตัวเองไปตัดใครบ้างล่ะ รีบไปไหนเนี่ยรีบไปไหน
แทรกมาแทรกมาเห็นไหมปาดไปแทรกไปแทรกมาเนี่ย
ใช่ สรุปจุดสุดท้ายคือไปเจอน้องสองคนที่เขากำลังข้ามถนน
อยู่หน้าวิทยาลัยหน้าตสินนครปฐมแล้วก็ไปชนเขา
อาการสาหัสเลยคือทั้งสองคนตอนนี้สมองบวมนะคะอยู่ในห้องไอซียูค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ
บนถนนพุทธมนตรสายห้าค่ะน้องที่ถูกชนสองคนนะคะ
เป็นนักเรียนชั้นม ห้า ค่ะ หลังเกิดเหตุผู้ปกครองไปแจ้งความกับตำรวจสภพุทธมณฑลนะคะ
ซึ่งคนขับรถเก่งคู่กรณีก็เดินทางไปที่โรงพักด้วยนะแต่ไปให้การว่า
เด็กนักเรียนทั้งสองคนวิ่งตัดหน้ารถระยะกระชั้นชิดเขาบอกแบบนี้
ทำให้ตำรวจก็จะต้องปล่อยตัวชั่วคราวเพราะต้องรอหลักฐานอาการบาดเจ็บของเด็กนักเรียนก่อน
ส่วนทางด้านของครูค่ะครูวิทยาลัยนาตสินกลัวว่าลูกศิษย์จะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยไปตามหาคลิปจนได้คลิปนี้ค่ะคลิปจากกล้องหน้ารถ
คันที่เขาขับตามคันที่ไปชนมาเนี่ยแล้วก็เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
จะเห็นขัดแย้งกับคำให้การของคนขับรถเก๋งเลยเพราะ ฝ่ายคู่กรณีเป็นฝ่ายขับมาด้วยความเร็ว
ซ้ายปาดขวามาตลอดจนมาชนเด็กที่ข้ามทางม้าลาย
แล้วเขาข้ามข้ามทางม้าลายย้ำนะคะ